เรื่องราวของการสร้างรายได้เสริมกันหน่อยนะครับ
มีหลายอาชีพที่อยากจะแนะนำ
หนึ่งในนั้นก็คือการขายมูลอุจจาระ
อุจจาระทำไมมันถึงสร้างรายได้ได้

นี่ที่ผมบอกนี่เป็นอาชีพเสริมของนางสาววาสนาชำนาญ
เป็นชาวสวนมะม่วงอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เห็นเป็นกระบะเป็นผงผงเป็นดินดินดำค้ำอยู่อย่างนี้
นี่คือปุ๋ยชีวภาพที่ได้จากมูลไส้เดือนครับ
เธอเลี้ยงเพาะเลี้ยงไส้เดือนนะ

คนเขาหันมาทำเกษตรอินทรีย์กันเยอะ
ก็ต้องมีปุ๋ยชีวภาพจากมูลไส้เดืองแบบนี้แหละครับ
บอกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยทีเดียว
แล้วก็แถมมีหน่วยงานของภาครัฐนะ

ให้ความรู้ในการหาตลาด
แล้วก็วิธีการเพาะเลี้ยงอีกด้วย
พ่อเลี้ยไส้เดือนนั้นคุณป้าเขาบอกว่าง่ายมาก

แล้วก็มาพร้อมกับกระมังพลาสติก
แล้วนำมูลวัวที่ทำการหมักไว้

ต้องแถมนี้ไปด้วยกล้วยน้ำว้า

วางเอาไว้เป็นอาหารเสริมให้กับไส้เดือน

นำกระมังไส้เดือนไปวางไว้ตามชั้นที่เตรียมเอาไว้
ใช้ผ้าคุมเอาไว้กันสัตว์อื่น
ว่าศัตรูแมลงเข้าไปทำร้ายนะครับ

คุณป้าเขาเลี้ยงแค่สามสิบกระมัง
โอ้โหตอนนี้ขยายเป็นคอนโดแล้วครับ

โอ้มีสี่สิบกระมังแล้ว
มีลูกค้าขาจรขาประจำนะครับ

ผักปลอดสารลักษณะแบบนั้นนะครับ

ปลีกในราคากิโลกรัมละยี่สิบบาท

ซื้อกันเยอะสักร้อยกิโลกรัม
ลดราคาให้อีกนะครับเป็นราคากิโลกรัมละสิบห้าบาทเท่านั้น
ตอนนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณป้าเนี่ย สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อวัน
ต่อวันนะคือมันสามารถขายเป็นรายวันรายอาทิตย์ได้เลย
คิดดูแล้วกันนะครับก็ถือว่าสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี
ผมแนะนำหน่อยแล้วกันลองไปอ่านในเว็บไซต์มานะครับไส้เดือนที่เขานิยม มาเพาะเลี้ยงกันเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็น ใช่แล้วครับส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์แอฟริกัน ไขมูลมันใช่ไหม
คือตัวมันจะใหญ่ มูลก้อนโตแล้วมันจะถ่ายบนพื้นดิน มันจะให้มูลเยอะใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้เวลาเขาคัดแยกระหว่างดินกับมูลไส้เดือนมันทำได้ง่ายไง

ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าใช้ต้นทุนต่ำเสี่ยงต่อการขาดทุนน้อย
และเป็นที่ต้องการของตลาดสูงเพราะว่าทั้งไส้เดือนก็ขายได้มูลของมันก็ขายได้ไง